คุณผู้ชมครับโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปเรื่องนี้นะครับ
เป็นวงจรปิดที่เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นกำลังรุมทำร้าย
ผู้ชายคนหนึ่งไปกับเพื่อนผู้หญิงอย่างผมไปกับคุณ
และปรากฏว่าคุณถูกลวนลาม
คุณถูกลวนลามผมก็ต้องช่วยคุณถูกต้องไหมฮะ

แต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นมารุมทำร้ายผู้ชาย

รุมแบบนี้จนบาดเจ็บสาหัสนะ
เย็บหน้าผากห้าสิบเข็ม
เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นชายหญิงอยู่จำนวนมาก
คล้ายกับว่ากลุ่มวัยรุ่นชายกำลังคุยกันอยู่
ต่อมามีวัยรุ่นชายหญิงเดินเข้าไปสมทบ
แต่จู่ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้าไปชกชายคน
ก่อนที่จะรุมชกต่อยกันชุลมุนแล้วครับ
มีคนล้มลงไปกองกับพื้นแล้วก็ถูกกระทืบ
ขณะที่คนอื่นเข้ามาห้ามปราม
จากนั้นกลุ่มที่ก่อเหตุก็เดินแยกย้ายกันออกไป
ส่วนคนอื่นก็เข้ามาประคองผู้บาดเจ็บให้ลุกขึ้น
คลิปวิดีโอนี้ถูกโพสต์ในโลกออนไลน์
ผ่านเพจคลิปดังเฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความ
ที่ว่ามีใจความสำคัญแบบนี้นะครับ
บอกว่าเพื่อนเข้าไปช่วยเพื่อนผู้หญิงที่ถูกลวนลาม
แต่กลับโดนอีกฝ่ายบรุมทำร้าย
พร้อมตั้งคำถามว่าหากเพื่อนผู้หญิงถูกลวนลาม
แล้วคุณในฐานะเพื่อนผู้ชายคุณจะเข้าไปช่วยไหม

คนที่เข้าไปแสดงความคิดความเห็นในโลกโซเชียลก็บอก
ก็ต้องช่วยนะแต่ช่วยและดันถูกรุมทำร้ายแบบนี้ก็
พากษ์วิจารณ์แล้วก็ตำหนิกลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายนะครับ
หลังจากเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นเข้าแจ้งความ
แล้วก็ได้เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ของสนชนะสงครามเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกจักริจโฉสูงเนิน
ภูมิกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
เปิดเผยแบบนี้นะครับ
แล้วอ้างว่าฝ่ายผู้บาดเจ็บรวมสิบสองคน
เที่ยวสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งในซอยรามบุตรี
กระทั่งกลุ่มคู่กรณีเป็นชายห้าคนและผู้หญิงหนึ่งคนเข้ามานั่งโต๊ะข้าง
ระหว่างนั้นผู้หญิงในกลุ่มผู้บาดเจ็บ บอกว่าถูกอีกฝ่ายลวนลาม
ถูกฝ่ายกลุ่มวัยรุ่นที่มานั่งห้าคนนะลวนลาม
ทำให้ทั้งสองฝ่ายกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะครับ
ช่วงร้านปิดกลุ่มคู่กรณีมายืนดักรอใกล้กับร้าน

แต่ยังไม่ชัดเจนว่ามีการใช้อาวุธสนับมือหรือไม่
เบื้องต้นสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด

คาดว่าจะรู้ตัวในเร็วนี้นะครับ

เพื่อนที่นอนสลบบนพื้นถูกทำร้ายด้วยสนับมือ
มีบาดแผลกลางหน้าผากต้องเย็บถึงห้าสิบเข็ม
แล้วก็ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล ห้าหมื่น กว่าบาท
ส่วนอีกคนก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลอีก สองหมื่น กว่าบาท
นะครับนี่แหละครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฟังเสียงของผู้ชายที่ถูกทำร้าย
เขาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยครับ
มาจาก สูบบุหรี่หรือว่า ไปซื้อมิกเซอร์นี่
ไม่แน่ใจครับพอกลับมาถึงที่โต๊ะก็เห็น
เนี่ยครับเขา มาที่โต๊ะแล้ว ครับก็พอดื่ม
กินได้สักพักหนึ่ง ผมก็เห็นภาพว่าเขาจะเข้ามาลวนลามเพื่อนผม ก็เลยท
ท่าจะ ตบหัวไปแต่ว่าไม่โดนครับ แล้วก็แล้วก็หลังเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีพี่ รุ่นพี่เขาเข้ามาแยกออกครับเขาเหมือนว่าเขาจะเข้ามาเคลียร์ให้อะไรเงี้ยครับมาช่วยเคลียร์ให้

เขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นนั้นมาลวนลามจับอวัยวะเพศ

ก็เลยตรงเข้าไปจะตบศีรษะไอ้กลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละครับ
แต่ก็ตบพลาดเหมือนกันเพราะตอนนั้นเมา
แล้วพอออกมากลุ่มวัยรุ่นเข้ามาดักรออยู่
คนนี้เขาเลยคิดเมื่อกี้เมาจะไปตบศีรษะเขา

แต่ปรากฏว่าก็นี่แหละครับโดนรุมซะก่อนนะครับ
ที่มีบาดแผลถูกเย็บที่หน้าผากกว่า ห้าสิบ เข็ม

ที่เขาเดินออกมาและเห็นว่าเพื่อนกำลังโดนทำร้ายกันอยู่
จึงได้เข้าไปเพื่อจะปกป้องเพื่อน
สัญชาติยานของความเป็นเพื่อนของลูกผู้ชายนี่แหละครับ
แต่ไม่ได้ต้องการจะไปมีเรื่องอะไรกับกลุ่มคนวัยรุ่นดังกล่าวนั้น

แต่ก็ไม่ทันได้พูดคุยอะไรก็ถูกทำร้ายร่างกายทันทีนะครับ
เรื่องนี้นะครับก็ทางด้านภูมิกับการสนชนะสงคราม
ก็บอกว่าจะต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เรียกตัวผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็กลุ่มผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำ
แล้วก็จะตามหาตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาให้ได้นะครับ
บอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ยากที่จะตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็มีการตั้งข้อหาร่วมกัน

ส่วนอีกข้อหาหนึ่งคือเรื่องการทำอนาจารย์เนี่ย
ตำรวจบอกว่าจะต้องให้ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย

แต่ต้องระบุตัวผู้ที่ก่อเหตุให้ได้ชัดเจน
แล้วก็ต้องยืนยันกับพนักงานสอบสวนด้วย
ว่าถูกกระทำอนาจารย์จริงนะคะ